แนะนำศิลปินลูกทุ่งน้องใหม่

เสียงดีมากปังมาก
จะเป็นใครนั้นเอาไปชมเลยค่ะ
ขอเสียงหน่อยเออนั่นแหละ อีกที ขอเสียงอีกที นะตามคำขอเลย แน่นอนนี่ดิ นี่เสียงดีแท้ โอ้มีลูกคอพร้อม มีลูกคอคอด้วยคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะนี่คือหลาน
คนแรกของครูสลา นักแต่งเพลงชื่อดัง
นี่แหละค่ะต้องบอกว่าโอ้โหคอมเมนต์ด้วยตัวเองเลยนะคะว่าเสียง
งดีแท้ ดิฉันชอบมากน้องแอะเดียวนะแอะเดียวครูสลาอุ้ยเสียงดีแท้ โอ้ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือ

มีนามว่าน้องแพงหลานสาวของครูสลานั่นเองนะคะ
ที่ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม

คุณตาอย่างครูสลาเนี่ยเหอสุดค่ะ

นี่แหละค่ะมารับหน้าที่เลี้ยงหลานค่ะ

ความน่ารักน่าอุ่นของบ้านนี้นะคะ

ผัดกันอุ้มเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ยคลิปนี้
ธนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
เรียกว่าเตรียมปั้นเป็นศิลปินตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย

ก็เพราะว่าตอนที่น้องแพงอยู่ในท้องของคุณแม่แพรวานะคะ
คือครูสลาเขามักจะเปิดเพลงแล้วก็ร้อง

เรียกว่าแบบซึมซับเสียงดนตรีตั้งแต่ยังไม่ลืมตาดูโลกเลยลูกเอ้ยนะคะ

เพลงสบายใจนี่ของคุณตาด้วยนะคะ

รุ่งแน่นอนดิฉันเตรียมเจาะไมค์สัมภาษณ์เลยนะคะ
ดาวรุ่งดวงใหม่น้องแพงหลานครูสลามาสบายใจวันแรก

พฤศจิกายนหกห้า สองสี่

นี่ขนาดแรกเกิดนะนี่โอ้โหลูกคอยังสองชั้น

อ้าวอ้าวแจ๊กกะลีนเออนะคะ